ในพิธีทำบุญกลางบ้านที่จัดเตรียมอาหารสำหรับเลี้ยงพระสงฆ์แล้ว
ชาวบ้านจะต้องนำอาหารเช่นเดียวกันนั้นมาจัดเตรียมสำหรับการไหว้ผีไร้ญาติอีกด้วย
โดยจะต้องมีการจัดเตรียมภาชนะที่แตกต่างจากคนกินทั่วไป เป็นกระทงกาบกล้วยที่กลัดเย็บให้มีสี่มุม
ส่วนภายในกระทงก็จะมีของกินแบบเดียวกับที่ถวายพระสงฆ์ จะจัดเตรียมเพิ่มเติมคือต้องมีน้ำใส่ในกระบอกไม้ไผ่
และใช้ทูบหนึ่งดอกเทียนหนึ่งเล่มขณะที่จะนำกระทงไปทำพิธีเส้นไหว้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน